มีดารามีศิลปินมีบุคคลที่มีชื่อเสียง
ลักษณะเหมือนกับมีสินค้า
เหมือนกับตัวเองเข้าไปเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์นั้นด้วยซ้ำ
ธุรกิจแบบนี้กำลังได้รับความนิยม
เราไปตรวจสอบข้อมูลมาเพื่อให้ท่านเห็นภาพ

แต่กำลังเป็นธุรกิจที่ให้ผู้ที่เป็นดาราบุคคลที่มามีชื่อเสียง
มามีส่วนในการขับเคลื่อนสินค้าตัวนั้น
ไม่ใช่แค่โฆษณาหรือรีวิว
แต่ว่าเรียกว่าเข้ามาเป็นส่วนร่วมเลยแหละท่านผู้ชมครับ
เริ่มต้นจากเจ้าของแบรนด์สินค้า
เขาก็จะคิดค้นสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ของตัวเองขึ้นมาก่อน
นะฮะส่วนใหญ่ก็เป็นพวกอาหารเสริม
อาหารเสริมนี่มันแตกลายได้สองอย่างนะครับ
แบบพวกทำให้ผอมลดน้ำหนักหุ่นดี
หรือแบบทานแล้วผิวขาวใสกระจ่าง
ผิวสว่างยิ่งกว่านีออนอะไรแบบนี้ก็มี
อีกประเภทหนึ่งที่ทำกันเยอะคือพวกครีมนะฮะส่วนใหญ่ก็เป็นพวกครีมเนี้ย กระปุกเดียวทาอย่างเดียวขาวใสลด
จบเลยอะนะฮะหรือแบบประเภทสบู่นี่ก็กำลังได้รับความนิยมนะครับ
เป็นสบู่ทำความสะอาดประเภทที่แบบ มาแรงมากนะพวกสบู่เนี่ยคือต้นทุนไม่เยอะด้วย
แต่ว่าตามข้อมูลที่ได้มาคือบอกว่าได้กำไรเต็มไม่เต็มหน่วยนะครับ
อย่างพวกเครื่องสำอางเดี๋ยวนี้เขาบอกไม่ค่อยยึดแล้ว
ตอนส่งไปอาจจะบุบแตกพังก่อนเดี๋ยวนี้เขาเลยไม่นิยมทำพวกเครื่องสำอางกันนะฮะ
อันนี้คือกรณีเข้ามาร่วมขับเคลื่อนสินค้าเลยนะ
แบบชื่อดังเลยเกรดนี้นะฮะดาราที่มาต้องชื่อดังนะครับ
เพราะมันมีผลต่อภาพลักษณ์สินค้าอย่างมาก
ด้วยค่าจ้างที่จะให้นี่ก็แพงด้วยนะครับ
แหล่งข่าวที่ให้ข้อมูลกับเราซึ่งเป็นผู้จัดการดาราชื่อดังท่านหนึ่งบอกว่า
สนุนราคาของดาราจะแยกออกเป็นสองครั้ง
หนึ่งก็คือค่าจ้างลักษณะพรีเซนเตอร์
เริ่มต้นที่ ห้า ล้านขึ้นไป ไล่ไปจนถึงพีคสุด ยี่สิบ ล้านต่อสินค้า หนึ่ง ตัว โอ้โห

นอกจากนี้ยังต้องมีค่าเปอร์เซ็นต์จากยอดขายอีกร้อยละสิบถึงยี่สิบ ค่ะ
เพราะฉะนั้นคิดง่ายสมมุติสินค้าราคา๑๐๐บาท
ดาราได้ค่าตัวมาเป็นพรีเซนเตอร์ละสิบล้าน บวกกับ สิบเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย
ถ้าราคาหนึ่งร้อยบาทขายได้ล้านชิ้นก็ร้อยล้าน ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ก็สิบล้าน อืม
เท่ากับว่าสินค้าตัวนี้ที่มาร่วมกับเขาได้ละยี่สิบล้าน
โดยหลังจากตกลงค่าตัวกันได้แล้วนะครับ

อย่างเช่นโฆษณาตามสื่อต่างเน้นออนไลน์เขาจะเน้นออนไลน์เลยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
สื่อนอกเหนือออนไลน์ก็สักยี่สิบ
ส่วนใหญ่ก็พวกสื่อสิ่งพิมพ์สื่อทีวีไม่ค่อยนะครับ
เพราะว่าจะต้องมีเรื่องของค่าโฆษณาเรื่องขอออยอะไรพวกนี้
หลักเกณฑ์เยอะเขาก็เลยไม่นิยมกันนะครับ
อีก สิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็นพวกป้ายบิลบอร์ด

ต่อไปก็คือการจัดงานอีเวนต์

เซลปดารามากมายเพื่อให้ประชาชนสนใจ

หลังจากนั้นพอเปิดตัวได้สัก
เดือนก็จะจัดอีเวนต์อีกครั้งหนึ่ง
เพื่อสร้างแรงจูงใจให้แม่ข่าย

เนี่ยฮะทุกอย่างก็จะเป็น
สิ่งที่เจ้าของผลิตภัณฑ์

ซึ่งข้อมูลที่บอกมาเนี่ยบอกว่า

โดยส่วนใหญ่อายุของสัญญาว่าจ้าง

เลิกรากันไปดาราก็จะมี
รายได้ต่อจ๊อปลักษณะแบบนี้เข้ามาอีกนะฮะ

โพสต์สินค้าสักสิบครั้ง

เป็นโมเดลในปัจจุบันที่ไม่ใช่การ
รีวิวสินค้านะครับแต่เป็นลักษณะ

เอาดาราเข้ามาช่วยขับเคลื่อน

ใช่กำลังได้รับความนิยมจริง

จะซวยด้วยไงเขาก็ต้องตรวจสอบให้แน่นอนก่อน ใช่